ถึงเรื่องของอุบัติเหตุแล้วมาดูกันต่อเลยนะคะ
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากคนเมา
ผู้ชายคนนี้ขับรถไปนะคะแล้วไปชนรถคู่กรณี
จนมีคนบาดเจ็บสาหัสสองรายด้วยกัน
ในสองรายเป็นเด็กหญิงอายุสี่ขวบเท่านั้นเองนะ
และหลังจากที่ตัวเองขับรถไปชนเขาเนี่ย
ลงมาสภาพค่ะเมาชัวร์เมาล้านเปอร์เซ็นต์
แล้วบอกว่าไม่ได้ชนไม่ได้ชน ไม่ได้บอกว่าไม่ได้เมานะ
ไม่ ไม่ได้ชนแล้วบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ชน
เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่คุณผู้ชมไปดูคลิปค่ะ

เขาตีรังกายืนยันไม่ได้เมาไม่ได้ชน
แต่ที่ชิ้นส่วนรถมันหลุดออกมานั่นคือยังไงคะ
อันนี้แหละสภาพแบบนี้คุณว่ายังไงคะคุณผู้ชมว่ายังไงคะในไลน์
บอกมาหน่อยสิว่าผู้ชายคนนี้เมาหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
และคนขับรถยนต์คันนี้ที่เขาอ้างเขาบอกเขาเป็นข้าราชการด้วยนะนะ
เขาเป็นจริงนะเขาเป็นเกษตรตำบลหนองตะไก้
เหตุการณ์คือขับข้ามเลนแล้วไปชนประสานงากับรถกระบะที่ขับสวนทางมา
และรถกระบะมีนางรวยรินพิมปรุเป็นสมาชิกอบตหนองตะไก้
แล้วก็หลานสาวสี่ขวบทั้งสองคนที่บาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
ถามคุณรวยรินบอกว่าวันเกิดเหตุเห็นรถยนต์คู่กรณี
ตอนแรกนะเห็นแบบนี้ก่อนสายไปสายมาและสรุปสุดท้ายพุ่งมาชนรถของเธอค่ะ
ตอนนั้นหลังจากที่รถมันพลิกคว่ำไปแล้วเธอต้องคลานออกมาจากรถ
เห็นคู่กรณีค่ะอ้าวคนแถวบ้านเดียวกันเลย
จำได้ว่าเป็นข้าราชการเพราะเคยทำงานร่วมกันมาก่อน
น่าจะเมาแล้วก็เอะอะโวยวายด่าทอชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์
ส่วนอาการของเธอนะคะกระดูกกรามเคลื่อนฟกช้ำในช่องท้อง
อาการหลานตอนนี้ก็หนักเหมือนกันนะคะกระดูกหายปลาร้าหักแล้วก็มีร่องรอยบาดเจ็บหลายแห่ง
หลังเกิดอุบัติเหตุคู่กรณีไม่ได้มาเยี่ยมและก็ไม่ได้ส่งใครไม่ได้ส่งญาติ
มาแสดงความรับผิดชอบเลยพันธุ์ตำรวจเอกสมชายคมพยักษ์ค่ะ
ผู้กำกับการสพหนองบุญมากเปิดเผยว่าผู้ก่อเหตุ
เอาอย่าง แรกก่อน เป็น ข้าราชการจริง ชื่อ ดังนี้ ค่ะ ว่าที่ ร้อยเอก ตอนนี้ คือใน ฝ่าย ของคู่กรณีทั้งสอง ฝ่ายเนี่ย นั้นได้ รับบาดเจ็บ ด้วยกัน ฝ่ายค่ะ
สกุลชัยขำประถมเป็นเกษตรตำบลหนองตะไก้
ตัวเขาเองได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะหลังเกิดเหตุตำรวจก็ต้องตามหาแหละ
มันเกิดจากอะไรทำไมถึงไปประสบอุบัติเหตุ

ค่ะ สองร้อยสามสิบเจ็ดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ โอ้โหกฎหมายให้เท่าไหร่นะคะ
ค่ะห้าสิบเขาเท่าไหร่นะคะสองร้อยสามสิบเจ็ดค่ะอืม
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
คาดว่าภายในสัปดาห์หน้าจะสามารถแจ้งข้อกล่าวหาได้
เบื้องต้นอย่างแรกเลยที่มันชัดก็คือ
เมาแล้วขับเอาไปเลยหนึ่งข้อหา
และแถมด้วยขับขี่โดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บนะคะ

นานกันเนอะ รออีกอย่างอื่นไงเผื่อมีอาการผู้ป่วยเพิ่มเติมอย่างอื่นไปอีก ทีเดียว
ผู้สื่อข่าวของเราไปดูรถยนต์ของคู่กรณีทั้งสองคันนะคะ

พบว่ามันมีข้อสังเกตไง
เลขทะเบียนใกล้เคียงกันมาก

คนถูกชนส่วนรถเก๋งของเกษตรเนี่ยนะ

สี่หกหก อ๋อ อ่า สลับกัน

เกษตรจังหวัดนครราชศรีมาเป็นผู้บังคับบัญชานะ

ตั้งกรรมการสอบข้อที่จริงเรื่องนี้แล้ว
เพราะว่าเมาแล้วขับไงจะรายงานผลให้ทราบเจ็ดวันโดย เฉพาะเรื่องของการดื่มสุรานี่แหละไป ค่ะ
ใช้เวลาราชการในการดื่มสุราหรือเปล่าเพราะว่าเหตุการณ์ที่เห็นนะจากคลิปมันยังมันยังสว่างอยู่นะ ซึ่งหากถ้าพบมีความผิดโดนอีกวินัยอีกทั้งวินัยอีก อืม ก็น่าจะต้องโดนให้เข็ดนะคะเพราะว่าที่แน่ก็คือเมาแล้วขับมันแน่นอนอยู่แล้วอะใช่ อะอาญาและวินัยค่ะ